สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ญาติโยมเอาอาหารเค็มมาให้กินเยอะสิ

ค่าปกติเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ
แต่ที่นี่โดยมากพระจะเป็นไขมันในเส้นเลือดเยอะนะ

ก็วันนี้นะครับเราก็มาที่ชุมชนเกาะเกร็ดนะครับนะมาออกหน่วยนะครับนะ
ตรวจคนไข้ที่ชุมชนเกาะเกร็ดนะครับ
ในฐานะของแพทย์เฉพาะทางบาทเดียวนะครับ
จากปกติที่เราเคยตรวจผ่านออนไลน์นะครับ
คราวนี้เรามาตรวจคนไข้จริงๆกันนะครับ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

มันสั่นนะตอนนี้ตื่นเต้นใช่ไหม

แข็งแรงค่ะ เออ
สิ่งที่หมอทำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่ ที่แปลก
หรือว่าแตกต่างไปจากกิจกรรมอื่นๆ
ที่คนอื่นๆเคยทำมาก่อน
แต่ว่าหมอมองว่ามันเป็นสิ่งที่ควรกระทำนะฮะ
ก็คือว่า ถ้าเราทุกคนนะครับมีความสามารถ
ในการที่จะช่วยเหลือชุมชน
หรือว่าทำอะไรบางอย่างได้ที่เป็นประโยชน์

โดยปกติเนี่ยเวลาที่คนไข้ไปโรงพยาบาล
ก็อาจจะต้องใช้เวลารอคุณหมอค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าการทำเพจแพทย์เฉพาะทางบาดเนียน
คนไข้สะดวกเมื่อไหร่ว่างก็มาถามได้เลย
โดยที่ตัวหมอเองก็ว่างเมื่อไหร่

ซึ่งตัวเพจแพทย์เฉพาะทางบาทเดียวบอกได้เลยว่า
มักจะมีคำถามของคนไข้เนี่ยเข้ามาทุกๆนาทีนะครับนะ
แล้วก็ในช่วงเวลา สาม ปีมาเนี่ย
เราตอบคำถามไปแล้วหรือว่าช่วยคนไข้ไปแล้วประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน คนนะครับ
ถ้าสมมติว่าเรามีเงินเราก็สามารถแบ่งปันเงินนะครับ
เรามีความรู้เราก็แบ่งปันความรู้นะครับ
เพื่อให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็เป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน